ระหว่างวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากวินจากแอปพลิเคชัน
คุณผู้ชมค่ะครั้งนี้ที่พัทยาชนบุรีเช่นเดียวกันค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์ไม่พอใจวินจะคนขับรถมอเตอร์ไซค์จากแอปโบ๊นะคะ
ก็ปรากฏว่ามีการทะเลาะวิวาดกันแล้วก็มีการเอาพวกมารุมทำร้ายกันด้วยค่ะ
จากเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมที่เขาไปแจ้งตำรวจนะคะ
บอกว่ามีคนทะเลาะวิวาดกันแล้วบาดเจ็บหลายคนเลย
ตรงปากซอยเก้าถนนพัทยาสายสองห่างจากโรงพักสภเมืองพัทยาแค่ สองถึงสามร้อย เมตรเอง
ตำรวจไปเนี่ยตอนที่ไปก็เหตุการณ์ก็สงบแล้วค่ะ
คนบาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหลือแต่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้บาดเจ็บเนี่ยล้มคว่ำอยู่นะคะ
เหตุการณ์ที่ปะทะกันเมื่อสักครู่นี้นะคะมีคนบาดเจ็บสี่ราย
แล้วก็นายกิติศักดิ์ถูกฟันที่หลัง
แล้วก็ศีรษะนายอิทธิพันธ์ถูกฟันนิ้วชี้ข้างซ้ายเกือบขาดค่ะ
คนนี้เนี่ยก็คือทางฝั่งคนที่ขับโบ๊ะนะคะขับมอเตอร์ไซค์จากแอปนะคะ
เขาก็ขี่รถรับจ้างจากแอปพลิเคชันนี่แหละ
แล้วมารับลูกค้าใกล้กับวินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่น
คือเขาก็เห็นวินอยู่ริมถนนแล้ว

แต่ว่าไม่ทันจะโทรหาลูกค้า
เจ้าถิ่นก็เข้ามาทำร้ายร่างกาย

ตำรวจเนี่ยพอรับแจ้งความก็ให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

จะมาเอารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ตรงจุดนั้นที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าพอกลับมาตรงจุดที่ตัวเองทิ้งรถเอาไว้
วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะนะคะก็มากันหลายคนเลย

ทั้งไม้เบสบอลมีดดาบ ปืน
รุมทำร้ายตนเองกับเพื่อนอีกสามคนจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
คนในย่านบาเบียเนี่ยแตกตื่นแล้วก็ต้องมาช่วย
ถึงจะทำให้เหตุการณ์สงบลงได้ค่ะ
จบเสร็จเขาพูดไม่รู้เรื่องเขาให้มาก่อนเลยพี่แล้วเขาก็ใส่ผมเลย เขาเขาคนที่ว่าเดินมาด่าผมว่าเขาต่อยผมก่อนครับแล้วทีเนี้ยผมว่าจะขับจะขับรถออกจะขับรถหนีอะพี่คือเราไม่อยากมีเรื่องอะ กี่คนที่เรา

แล้วผมก็โดนกระทืบตรงหน้าร้านนวด
เขามีอาวุธอะไรมามั่งที่เราเห็น มีปืนครับแล้วก็ไม้เบส
กลุ่มคนที่ขับรถจากแอปพลิเคชันเนี่ย

ตำรวจกำลังหาเบาะแสแล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดี

เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกมันเกิดขึ้นบ่อยมาก
ก็อยากจะให้ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นด้วยค่ะ